รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

สวัสดีค่ะ

ดูไม่คุ้นชินเลยค่ะพี่มดดำ
ปกติคุณต้องนั่งตรงกลาง เรา
เราลองเปลี่ยนเราอย่าไปสร้างความชุน

แต่สามีคุณไม่พูดอย่างนั้นเลย

ถ้าเขาไม่นั่งตรงนี้เขาไม่สามารถจะทำงานได้

ตัวม่ำเองก็ไม่รู้พยายามอยากปีใหม่ลองเปลี่ยนบ้างไหม
ลองสักหน่อยลองสลับดูเผื่ออะไรจะดีขึ้น
เราเจอคุณผู้ชมนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เช่นเคยนะคะ
วันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็หกโมงครึ่งส่วนวันศุกร์หกโมงเย็นนะคะ

ปีนี้ไม่มีทำนายไปแล้ว

สงสัย เที่ยว เรียบร้อยเลย สองเทปเต็มๆ

เราทำนายดวงครบทั้งสิบสองราศีเลย

พระราชสบดีนี้นะฮะสามทุ่มสี่สิบห้ารู้สึกยังจะเหลืออีกประมาณสักเกือบเกินครึ่งอะ
บอกคุณผู้ชมก่อนเลยใช่ถูก
แล้วก็สามารถจะดูย้อนหลังได้ด้วยค่ะ

มาค่ะข่าวแรกมดดำมีอะไรก่อน
อื่นเลยคนอยากจะเห็นหน้าคนที่ได้คอนโดจากที่นี่ไปจังเลย

คนที่แบบว่าได้คอนโดอยากเห็นหน้าคนที่ได้แบบว่ารถยนต์

เพราะว่าเขาโทรใช่ไหมเขาเข้าไลน์มาตอนช่วงที่มีรูปของขวัญแล้วก็ได้

แล้วพวกเราเนี่ยห้ามส่งเพราะว่าเหมือนกับเป็นคน

เราก็จะมาบอกกันอยู่ดีได้บ้านนี้

โอเคเพราะรถแจกกันเยอะหลายๆที่ก็แจกกันเยอะ แต่ได้บ้านเนี่ย เอาเรื่องอยู่ อะถูก เนี่ยคอนโดอืม นะ งั้น เรามาดูเจ็ดวันอันตรายที่เพิ่งผ่านไปนะคะตอน นี้สรุปแล้วนะคะเพราะว่าเจ็ดวันอันตรายนั้น ปีใหม่ที่ ผ่านมา
ผ่านไปแล้วนี่ค่ะ สามร้อยสี่สิบศพใช่ไหมจ๊ะพี่ ค่ะอันนี้คือตัวเลขนะคะ
คือมากกว่าปีก่อนค่ะ
ตายแล้ว สามร้อยสี่สิบ ศพภายใน หก วัน

ซึ่งทั้งหมดนี่ก็คือ สามร้อยสี่สิบ บาดเจ็บ สามพันสองร้อยสิบหก คน

หม่อมหลวงปนัดดาดิสกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า
อาจจะเป็นเพราะคนใช้รถส่วนตัวมากขึ้น
รถมีเยอะขึ้น พี่ ใช่ค่ะ
แล้วสาเหตุในการจับกลุ่มนั้นก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเมา

เมา แต่แล้วตกลงไอ้มาตรการ

ยึดมาได้ตั้งเยอะแยะเจ็ดวันอันตรายนี่ยึดมาได้แล้ว
จะทำการคืนให้ภายในวันที่ห้าก็คือวันนี้

วิธีคืนนะฮะคนที่ถูกยึดในโครงการดื่มไม่ขับนี่
จะดำเนินการให้เรียบร้อยภายในวันที่ ห้า นี้นะคะ

โดยที่ผู้ที่ไปรับรถให้เตรียมเอกสารที่เจ้าหน้าที่ออกให้วันที่ยึดนะคะ
แล้วก็เอาไปตรวจให้เขาตรวจสอบ

ประวัติด่าง ประวัติด่างพร้อยหรือว่าทำผิดกฎหมายด้านอื่น
แค่เรื่องนี้เนี่ยจะไม่ต้องเสียค่าปรับไม่ต้องอะไรเลยก็รับไป

แต่คุณรู้ไหมว่ามีรถที่แบบเขาไม่มานำรับ

เพราะว่าบางทีแบบว่าเป็นรถไม่มีทะเบียนบ้างล่ะ
เป็นรถที่แบบมันจะมี คือถ้ามาเจอ

เอาเอกสารที่เจ้าหน้าที่ให้คุณวันที่เขายึดรถแล้ว
สำเนาบัตรประชาชนไปรับรถได้ในสถานที่และเวลาที่เอกสารนั้นระบุ
ส่วนคนที่มีแพ็คเกจเสริมอย่างคุณมดดำก็ตัดสินใจเอาเองนะ
คิดดีใช่ไหมคนก็ต้องคิดไม่ได้ต่อ

หรือบางคนบอกว่ายังไงรู้ไหมพี่ ไม่ต่อทะเบียนก็เอาได้

ขโมยอะน่ากลัว หรือ จริงเหรอ?

เพราะมันต้องตรวจสอบหลักฐานในการไปรับรถ
เพราะคุณจะต้องเอาเอกสารมารับเพราะฉะนั้นประวัติทั้งหมดเนี่ย

ไม่มีภาระเลย พี่มีลูกไงภาระไง

มีคนถามว่าพี่ไปเที่ยวสนุกไหมเมื่อกี้น้องเห็น

และใบไม้เริ่มผุดขึ้นมาเพราะว่าสิบสี่องศา

ถ้าใบไม้ปุ๊ดขึ้นมาแล้วเดือนนี้หรือเดือนหน้าเนี่ย

แต่เขาบอกประเทศไทยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย

ออกมาใส่ ยังไม่รู้เลยว่าได้ใส่เสื้อกันหนาววันไหน

เขาบอกคุณจะเจออากาศหนาวจนถึงเดือนกุมภาพันธ์

ปีนี้รถจะติดมากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณเชื่อหรือไม่
เดี๋ยวค่ะอันเดิมก็ไม่ได้ไปไหนแล้วนะคะ

ดิฉันอยู่ที่จากซอยเนี่ยออกมาจากสมิติเวศน่ะ

ไปถึงเอ็มโพเรียมฉันจะไปไหนเนี่ยฉันลืม

สองข่าวนี้ที่คนกำลังพูดถึงกันเยอะที่สุดว่าหนึ่ง ติดอีกนี่ไม่ไหวแล้ว
ขอความกรุณาว่าปีนี้เราจะเจอรถติดกันมากขึ้นอีกห้าสิบ
เนื่องจากว่าการจราจรจะครึ่งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปสร้าง

เพราะฉะนั้นปีนี้ไอ้เมกะโปรเจกต์อันนี้มันจะเริ่มขึ้น
ติดตามในไทยรัฐนิวโชว์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เราจะเห็นว่าไอ้ที่รถติดเพิ่มขึ้นอีกห้าสิบ

รอดูมาอีกหนึ่งข่าวค่ะ
เราอัปเดตอาการของคุณปอทฤษฎีหน่อยนะครับ
ปอเริ่มดีขึ้นหายใจเองได้ครอบครัวยิ้มไม่น่าเป็นห่วงแต่
แต่อย่าติดเชื้ออันนี้คือความระวังของเขา

นะคะน้ำอ้อยก็ หมอ

แต่ป้าน้ำอ้อยก็เข้าใจว่านางก็ต้องให้กำลังใจตัวเอง
คนก็พูดอย่างนี้ว่าบางทีนางก็คงอยากจะให้ปอฟื้นอะ

อย่างนี้เราไปฟังวีทีอาร์สัมภาษณ์อาน้ำอ้อยก่อน

ของปอดนะครับก็ยังยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่เหมือนเดิม
ยังมีลมรั่วแล้วก็มีเลือดออกซิบๆนะครับ
ซึ่งคุณหมอบอกว่ายัง ยังไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่
ปอหายใจด้วยตนเองได้
โดยการผ่อนเครื่องช่วยหายใจเป็นระยะ
ถ้าให้เขาได้หายใจดีขึ้น
ร่างกายเขาเริ่มเริ่มปรับอะไรหลายอย่างในทิศทางที่ดีขึ้นมากครับ
ส่วนเรื่องอื่นก็ยังคงทรงเหมือนเดิม

ยังไม่มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้น
นะครับ การอักเสบยังไม่ได้มีมากขึ้น
หมอก็ลดยาบางตัวลงไปแล้วนะครับลดยาอักเสบลงไปด้วย
ส่วนการหายใจเนี่ยออกซิเจนคงที่และค่อนข้างดี
ทางญาติเนี่ย ที่มานั่งเฝ้านะครับมีทั้งคุณแม่คุณพ่อแล้วก็ มะลิ
คุณโบเนี่ยจะเป็นสื่อกลางได้ดีที่สุด
จะเข้าไปในห้องคุณปอบ่อยที่สุด

โบก็ยังยังต้องเข้าไปอยู่ตลอดนะครับ

แต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่เขาคุยกันก็คือว่าน้องมะลิเนี่ยจะไปออกงาน
ถูกต้องทีนี้คนก็แบบเอ๊ะจะไปออกใน
บอกว่าจะออกให้งานนั้นงานเดียวหรืออะไรยังไง

เพราะอย่างหนึ่งคืองานวันเด็ก

ใครบังคับให้ทำอะไรหนักหรอกเนาะ
เขาก็รับไว้แล้วก็พิจารณาเป็นงานไป
แต่ไม่ใช่ว่าแบบตอนนี้มีคนติดต่องานมา

ไม่แต่เขาอยากให้เขาอยากให้พี่ปอรับรู้ว่าแบบเออลูกเขาจะไปงานอะไรแบบนี้ไง
เขาอยากให้รับรู้ตอนนี้เขาก็เลยเลือกที่จะรับนิดหนึ่ง

ในช่วงวันหยุดที่ผ่านมานอกจากข่าวปอว่าอาการเป็นไง

ตอนนี้เราได้ฟังจากป้าน้ำอ้อย
คนเดียวเลยล่ะ มาพูด ใช่ไม่ส่วนใหญ่ ก็คือ
ก็คือในข่าวเนี่ยเขาก็จะบอกนะคะว่าแบบ
มีคุณหมอมามาคุยก็มาคุยกับคุณโบวันด้าเนี่ย
แล้วก็ป้าน้ำอ้อยก็จะอยู่ตรงนั้นด้วย
แล้วเวลามีอัปเดตอะไรเนี่ยป้าน้ำอ้อยก็จะออก
จะบอกมากกว่าที่หมอว่าคุณหมอก็จะแจ้ง
เมื่อมีในสำคัญในการเปลี่ยนแปลงเท่านั้นถึงจะแจ้งนะคะ
ดาราที่คนเมาส์กันเยอะเหลือเกิน

แอมหยกแล้วก็นางเอกใหม่
น้องพีพี นะอุ้ยท่านแรดล่านขนาดนี้
เอาคารามายไปทาซะหน่อยดีกว่าไหมโอ้โห นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เออคุณคะ คุณคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ พูดพูด ได้ แต่ว่าอันนี้ใส่ อารม ณ์ใส่อารมณ์ เกินคุณ พี่ เออ เออเออเอออันนี้ อันนี้อยู่ ใน ไอจีนะฮะ อันนี้อยู่ในไอจีอยู่ในเม้น อยู่ในเม้น เขาเขียนกันอย่างนี้ ฮะ อ๋อเหรอฮะเอาละ ไม่ อ๋อ นางเขียนอ๋อใส่อารมณ์ เกินเหรอ คุณนายก็ จั่วหัว หน่อยคุณนายพูดถึงเนี่ยมันมาจากไหน เออ ไอจีพี่ก็ใส่ อารมณ์เป็น พิธีกร พี่ก็เล่า
ไปตาม อารมณ์เออ เหรอทำไมครอบครัวตัวเองสถาบันครอบครัวไหนกลัวนักกลัวหนาแต่ทำไมชอบไปใส่สถาบันครอบครัว จริงๆพี่เป็นคนใส่อารมณ์ เออเออ เออ เมื่อวาน สามีคุณก็ใส่อย่างนี้เหมือนกันค่ะ

ดาราหลายคนลงกระเทยหลายคนถูกใจ
นางไปกินกับเด็กแว้น happy มาก ใส่รองเท้าหนีบตาเข็มทิศ happy สุดๆ
มีด้วยเหรอ ใช่ไง ตาเข็มทิศคืออะไรเดี๋ยวอย่างนี้
ฉันถึง รองเท้าหูหนีบ

เขาเรียก local boy เอา local boy.

วานนี้ที่เราอ่านข่าวกันไป

เอาอย่างนี้เดี๋ยวค่อยมาเล่าช่วงหน้าดีกว่า

ตำรวจ ตำรวจค่ะพี่
ตำรวจเนี่ยเตรียมเรียกมาปรับแล้ว

ฝั่งหนึ่งสิบหกอีกฝั่งสามสิบ

เขาไปนัดกันตรงไหนอะ คือ นั่นสิสุดท้ายเขา
ดิฉันเนี่ยนะดูละครหรือดูหนังมา
ยังไม่สามารถจะทำฉากได้เหมือนจริงได้ขนาด

เป็นรั้วแบบสองข้างแบ่งฝั่ง นี่แหละ
ตรงข้ามไทยรัฐนี่แหละ ไปยืนดูอยู่ริม

เป็นคนที่พี่พิจารณา เดี๋ยวก่อนนะ มันมืดมากพี่ไปพิจารณาขนาดรองเท้าเขาเลยเหรอ

ช้าง ตาช้างตาอะไรอย่างเงี้ยแต่มี

เด็กสก๊อยมันจะเป็นอย่างนี้จริง
บางทีเนี่ยจะต้องแบบมีตุ๊กตา
กัน ไม่ใช่ห้อยมัน ต้องห้อย
แว้นปุ๊บมันก็ต้องพิ้วเอาตุ๊กตาบรายมาหมุนอย่างนี้
แล้วฉันก็จะมีคำถามเออมันทำเพื่ออะไร
แต่เขาเป็น แพงนะ เป็นตุ๊กตาบราย
สำหรับ สำหรับพวกเขาก็เยอะ เพราะมันจะมาแข่งกันตรงนี้ ช่วงฮิตไง
แต่ล่าสุดใช่ไหมถูกต้องไหม
แต่ฉันไม่เคยจอดดูรองเท้าเขาเหมือนเธอ
ฉันก็ขับหนีไปสิ ชอบจอดดูว่าเฮ้ย
เขารวมตัวกันยังไงวะ แล้วเขาทำอะไรกันต่ออะไรอย่างเงี้ยเออ
จะยังไม่เข้าบ้านแล้วก็จะพินิจพิจารณาดูว่าเขาจะทำอะไรกันต่อ

แล้วที่แพทย์ไปสอยกับเขานี่ก็คือพวกกลุ่มเด็กแว้นเหรอ?

คือนางน่ะมีแฟนเป็นเด็กแว้นเลย
แล้วก็คบกันมาเนี่ยเก้าเดือนแล้วพี่
ซึ่งไม่มีข่าวเลยนะไม่รู้เลยนะ
หมายถึงไม่พี่ไม่รู้เลย เอาเลย มันก็ไม่เคยปิดนะ ผู้ชายคนนี้เวลาไปไหนมาไหนก็ไปส่งรับส่ง ไม่ได้ปิด
ก็คือช่วยขับรถดูแลให้หมด

ไม่ได้เล่นละครกับแพทย์เลยไม่รู้ ก็มัน

สติสตังค์มาเนี่ยร้อยหนึ่งอาจจะให้สักห้าหกเปอร์เซ็นต์
เคยถามว่าไอ้แพทย์ทำไมทำไมแกไม่

แฟนรวย ไฮโซ แล้วเขาว่าไงแล้วแพทย์ว่าไงคะ

เราก็มีปัญญาเลี้ยงตัวเองดีกว่าเปล่าวะ

ก็แบบเหมือนเหมือนตัวเองอาจจะ มีอะไร ในใจอะ

เพราะคนนี้เนี่ยยอมรับในบางอย่างของเขาได้อะไรก็ไม่
คนที่จะอยู่กับไอแพทย์ได้ก็ไม่ใช่ง่าย
เนื่องจากไอ้แพทย์เนี่ยมันเป็นคนที่อารมณ์ปี๊ดแป๊ดปี๊ดแป๊ด
เหมือนคืออารมณ์กระเทยอะ
แต่สรุปแล้วเห็นคนที่กระโดดขี่คอไหมคะ
ขอดู ดึงแพทเสื้อแดงนะฮะใส่แมส เสื้อแดงกำลังเสื้อแดงตัวในสีขาว ยายแพทอยู่ไหนอะ

คือผู้จัดการ มีโดน ผู้จัดการ คนในครอบครัวดูแลดูคิวดูอะไรให้ คือ อะแล้วใครไป
คนที่เสื้อเทานี่คือหลานแพ้

สีฟ้าคือคนที่เป็นคู่กรณี
ที่ว่าแฟนแพทย์กลับไปหา

โดนดันไปดันมาแล้วก็โดนกระชากโดยแม่ของน้องที่เป็นคู่กรณี
คือวันนี้แต่ตำรวจเขาก็เรียกซึ่งทางญาติยืนยันเลย
ทย์ไม่ได้มีส่วนร่วมก่อเหตุการณ์ดังกล่าว
เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องขอให้ฝ่ายหลานสาวของคุณแพทย์เนี่ย
คู่กรณีให้ปากคำทั้งคู่เลย

เพื่อจะได้ทราบถึงพฤติกรรมการก่อเหตุ
ขณะที่คู่กรณีเนี่ยเป็นสาวเสื้อฟ้าที่ปรากฏเห็นไหมฮะคนนั้นนะฮะ

รื่องราวแต่วันนี้ มันก็เป็น คนก็เป็นอีกประ

อ้างว่าเขาเนี่ยเข้ามาในบ้านมาในบ้านเพื่อทำดีแต่อาจจะหวังผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้

กติโทรอย่างอื่นโทรได้ทีนี้สารแหน่ไม่โทร

เล่าเล่าเร็วแล้วยังไง
เด็กอายุยี่สิบเนี่ยเป็นแฟนกันมาเก้าเดือนแล้วว่ะ

ตัวเองก็ไม่ได้รู้ไม่คิดใครจะไปคิดว่ามันจะมีแฟนเป็นเด็กแว้น
แต่เด็กคนนี้ก็ถ้าสมมุติเวลาไปถ่ายรายการหรืออะไรอย่างนี้
ก็จะเห็นเด็กมีมีคนขับรถให้มันเนี่ย

ซึ่งฝ่ายชายเนี่ยเทียวไปเทียวมา
อยู่ที่บ้านแล้วก็คอยรับคอยส่งไปทำงานตลอด

แต่มาวันหนึ่งผู้ชายขอเลิกว่ะ

ทำให้หลานสาวเนี่ยเจ็บแค้น

นางเจ็บแค้นเจ็บปวดแทน
เลยโทรไปหาผู้หญิงแฟนเก่าว่า
คือแบบว่าจนเกิดเรื่องทะเลาะวิวาสเกิดขึ้น
แต่ขณะเดียวกันวันนี้ก็จะเห็นมีคนเอาภาพภาพเด็กคนนี้

เรียกว่าแฟนเด็ก นะ
แฟนเด็กของยายแพทย์เนี่ยมีการเอามาแชร์กันเยอะเหลือเกิน
ซึ่งทางครอบครัวของคนเสื้อฟ้า

ครอบครัวของคนที่ที่เขามีเรื่องด้วยเนี่ย

แต่อีกฝ่ายบิดเบือนความจริงทำให้สังคมประนามครอบครัวของคนเสื้อฟ้านั้นน่ะ
ร้องบอกว่าวันที่มีเรื่องกะจะไปเคลียร์ไม่ได้ตั้งใจจะไปมีเรื่องตบตี
แต่วันที่เกิดเหตุกลุ่มเธอคนน้อยกว่าว่ะ

คือแพทย์เอาไปสามสิบอะน้องเสื้อสีฟ้าเนี่ยมีสิบคน
ในข่าวเขียน คือแบบว่ากะจะ

แล้วก็ถามกลับว่าเพราะอะไรไม่รู้ว่าผู้ชายคบหากับแพทย์อยู่
ซึ่งหลานแพทย์ก็บอกว่าผู้ชายคนนี้คบกับแพทย์มา เจ็ดถึงแปด เดือน

เยอะมากอยู่ดีก็หยุดอ่านซะงั้น
อยากจะฟังให้จบไหมแต่เวลา
ช่วงหน้าเดี๋ยวช่วงหน้าเล่าให้ฟังต่อเขาพูดว่าไงบ้างนะฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามีเรื่องขายไว้ได้หมดภายในไม่ถึงห้านาทีด้วยแต่
ถึงขนาดมีการเอามุ้งไปกางกันเลย